จ่ายค่ะ เว็บไซต์ สแตมรามาไน แอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท คอม เป็นช่องทางออนไลน์นะคะที่ประชาชน
จะต้องเข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรับบัตรภาพผนึกตรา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
จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ
ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน
เบอร์โทรศัพท์อีเมลแล้วก็ที่อยู่
สำหรับการจัดส่งนะคะจะสงวนสิทธิ์ในการลงทะเบียนหนึ่งคน
ต่อหนึ่งการ์ดที่ระลึกหนึ่งใบเท่านั้น
หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือเดินทางไปเองนะคะลงทะเบียน
ที่ทำการปรายศนีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ
ปรายศนีย์ไทยคาดว่าจะสามารถส่งบัตรภาพชุดพิเศษนี้นะคะ
ภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า
ซึ่งทางปรายศนีย์ไทยแนะนำมาว่า

เพราะว่าหนึ่งไม่เสียเวลาไม่ต้องเดินทางไปเองนะคะ
ก็คือรายชื่อจะเข้าระบบทันทีค่ะ